กองทุนพัฒนานักกีฬาอาชีพ

คนอีสานเนี่ยสมรักคำสิง

อุดมพรพลศักดิ์ยกน้ำหนักโอลิมปิก

นี่คือความความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนชาวอีสาน
ฉะนั้นเราตั้งกองทุนมาเพื่อสร้างไอดอลทางด้านกีฬาที่เติบโตไปจากภาคอีสาน
ล้านบาทสร้างนักกีฬาเป็นนักกีฬาโลกครบหมดครับ